ที่นายชูวิทย์กระมวลวิสิตเองนะครับก็ยืนยันว่าจะเดินทางไปคำ
ฟังคำพิพากษาแน่นอนและเมื่อคืนนี้
เอาล่ะเราติดตามบรรยากาศได้จากผู้สื่อข่าวของเรานะครับ

เช้าวันนี้นะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรามีนัดกับนายชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
หัวหน้าพรรครักประเทศไทยนะครับว่าเราจะเดินทางไปที่ศาลอาญา
กรุงเทพใต้เพื่อไปร่วมฟังคำพิพากษาของศาลฎีกาในคดีรื้อบาเบียด้วยกันนะครับ
และในช่วงเช้าวันนี้นะครับทางด้านของทีมข่าวของเรานั้นก็ได้มีการพูดคุยสอบถามไปกับทางด้านนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับ
เกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมในการที่จะเดินทางไปยังศาลอาญากรุงเทพใต้
เนื่องจากว่าวันนี้นะครับทางศาลเองได้นัดทางด้านนายชูวิทย์และจำเลยที่เกี่ยวข้องกับคดีรื้อบาเบียสุขุมวิทซอยสิบเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
รวมแล้ว หกสิบ กว่าคนนะครับว่าจะต้องมาฟังคำพิพากษาของศาลฎีกา หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับศาลนั้นได้เลื่อนอ่านคำพิพากษาในคดีนี้ไปแล้วถึงสองครั้งด้วยกัน
ซึ่งเป็นที่พักของนายชูวิทย์เองทางด้านของทางทีมงานของนายชูวิทย์เอง
ก็มีการประสานงานกับทางทีมข่าวของเราแล้วนะครับว่า
ทางด้านของนายชูวิทย์เองยังคงทำภารกิจส่วนตัวอยู่บนโรงแรมนะครับ
แต่ว่ายืนยันว่าวันนี้นะครับทางด้านนายชูวิทย์นั้นจะเดินทางไปฟังคำพิพากษาของศาลอย่างแน่นอนนะครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ตัวเขาเองนั้นเคยเดินทางไปยังต่างประเทศ แล้วก็มีเสียงวิจารณ์ต่างๆนานานะครับว่าอาจจะหลบหนีคดีหรือไม่
เพราะว่าวันนี้นะครับถือว่าเป็นวันชี้ชะตาสำคัญของนายชูวิทย์นะครับ
เนื่องจากว่าเป็นคำพิพากษาของศาลฎีกาแล้ว
โดยเฉพาะในคดีนี้นะครับมีความน่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ
เพราะว่า คดีนี้แม้จะเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แต่ว่ามีการใช้ระยะเวลาในการต่อสู้คดีในกระบวนการของศาลนั้นค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับ
แล้วก็คดีนั้นมามีบทสรุปเมื่อวันที่สิบเก้าขออภัยครับเมื่อวันที่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับ
เมื่อศาลอาญากรุงเทพใต้ได้อ่านคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับ
โดยยกฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคน
ซึ่งนั่นก็คือนายชูวิทย์อยู่ในนั้นด้วยนะครับ

เพราะว่ามีการยื่นอุทธรณ์จนในที่สุดนะครับ
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพัน
ศาลอุทธรณ์นั้นได้แก้คำพิพากษา
เป็นจำคุกห้าปีนายชูวิทย์นะครับ
แล้วก็ทางด้านของพันโทหิมาลัย
รวมทั้งทางด้านของพันตรีธัญเทพ

ยังคงมีจำเลยอีกหกสิบหกคน

และใช้กำลังประทุษร้ายในเวลากลางคืน
ส่วนจำเลยที่เหลืออีกหกสิบสี่คนนั้น

นั่นก็หมายความว่ายกฟ้องนะครับ
วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญ

จะต้องไปฟังคำพิพากษานะครับ

คำพิพากษาในคดีนี้มาแล้วถึงสองครั้ง

ทีมข่าวของเราไม่มีเฉพาะผมทีคนเดียวเท่านั้น
ที่อยู่เกาะติดข่าวนี้นะครับ
แต่ว่าทีมข่าวของเรายังคงปักหลักรอ
ที่จะรายงานบรรยากาศอยู่ที่ทางด้านของ

ซึ่งวันนี้นะครับทางด้านท่านผู้ชมที่ติดตามทางไทยรัฐทีวี
จะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของคดีนี้อย่างแน่นอนนะครับ
และทันทีที่ทางด้านของนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์
เสร็จภารกิจ จากห้องพักบนโรงแรมแล้ว
และจะมีอะไรพูดคุยกับทางทีมข่าวของเราบ้าง
เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ